แม้ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมานะคะ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ
ทั้งที่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องจากทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
แต่ว่าศูนย์การเรียนรู้ชุมชนแห่งนี้เนี่ยได้กลายเป็นแบบอย่าง
เพราะเขามีการบูรณาการความรู้เข้าด้วยกัน
ความรู้แบบสากลกับความรู้ในระดับท้องถิ่นนะคะ
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานสิทธิการศึกษาเด็กชายขอบ

เสียงกลองเคาะเป็นจังหวะดังขึ้นกลางหมู่บ้านทุกคืนวันศุกร์
ภายในศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่อง
เป็นสัญญาณของการนัดรวมกลุ่มเยาวชนในหมู่บ้าน
แม้จะอยู่นอกเวลาเรียน แต่เด็กๆทุกคนต่างมาด้วยความพร้อมใจ
เพื่อเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมชุมชน
ผ่านการละเล่นนาฏกรรมที่สืบทอดกันมานานกว่า สองร้อย ปี
ปราชญ์ชุมชนบอกว่าศูนย์การเรียนแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่โรงเรียนของเด็กๆ
แต่ยังเป็นสถานที่นัดพบเพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน
ระหว่างผู้เท่าผู้แก่และเยาวชนกลุ่มชาติพันธุ์กะเรียง
ได้มีพื้นที่เรียนรู้ตัวตนและความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง
พวกเขารู้สึกภูมิใจและสัมผัสได้ถึงความตั้งใจในการเรียนรู้ของเด็กๆ
เพราะนับวันการแสดงพื้นบ้านชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงโปมีแต่จะเลือนหายตามกาลเวลา
หากไม่มีลูกหลานคอยสืบทอด
นี่ไม่ได้ครับ ที่นี่ดีกว่า เราอยู่ที่นี่ได้ทุกอย่าง เราสานตะกร้าได้ทอผ้าก็ได้
นอกนั้นไม่มีอะไรหรอกมันแค่เลี้ยงหนังสืออย่างเดียวมันมีอะไรสอน ทีนี้มีทุกอย่างครับ พอสูงกลางเลียง โรงเรียน
ศรีสุวรรณเกิดมานี่ ไม่น้อยนะ คนที่ดีใจอะ
เพราะว่ารุ่นหลังเราอยู่ในชนบทเราก็ไม่ค่อยมีกระตังกัน
สตังค์จะส่งลูกส่งหลาน อย่าเรียนจบ
มสามมหกก็หายากเหลือเกิน
เราก็อยากให้ ศิลปวัฒนธรรม การเล่นนี่
ไม่อยากให้สูงไป อยากให้อยู่ตลอดไป
อยากให้เด็กๆลูกหลังนี่ อนุรักษ์ไว้ อยู่ชั่วลูกชั่วหลานครับ
วราพรเด็กสาวชาวกะเหรี่ยงบอกว่าเธอภูมิใจที่ได้เรียนที่ศูนย์การเรียนแห่งนี้
เพราะนอกจากความรู้ทางวิชาการแล้วยังได้เรียนภาษากะเหรี่ยง ดนตรี
และภูมิปัญญาจากปราชญ์ชุมชน ซึ่งหลังจากเรียนจบชั้นม. สาม
เธอจะเรียนต่อวิทยาลัยนาฏศิลป์เพราะมีพื้นฐานความชอบจากการร่ายรำประจำเผ่า
พี่พวกพี่ที่ออกไปเรียนข้างนอกเขาก็ไม่ได้กลับมาในหมู่บ้าน
แล้ว อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็เอาสิ่งที่เอาสิ่งข้างนอกอะค่ะเข้ามาในหมู่บ้านเรา
แล้วเขาก็เปลี่ยนไปมาก และทั้งวัฒนธรรมการอะไรนี้การละเล่นนี่
เขาก็เล่นไม่เป็นรำไม่เป็นกลับมาตอนแรกรำเป็นแล้วก็เล่นเป็น
แต่กลับมาครั้งนี้รำไม่ได้เล่นไม่ได้ค่ะ
แล้วก็สำหรับหนูก็อยากเป็นครูนาฏศิลป์
เพราะว่าครูของหนูก็อายุมากขึ้นในแต่ละวันและก็แต่ละปีค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครมาสอนหนู
หนูก็เลยอยากจะเป็นครูนาฏศิลป์กลับมาสอนคนในหมู่บ้านแทน
ความตั้งใจของลูกหลานกลุ่มชาติภัณฑ์กะเรียง
ที่จะสารต่อภูมิปัญญาและศิลปะวัฒนธรรมไทยเชื้อสายกะเรียง
กำลังดำเนินไปพร้อมกับการเรียนรู้
ในศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่อง
ศูนย์การเรียนชุมชนแห่งแรกของไทย
ที่เป็นต้นแบบให้กับศูนย์การเรียนชุมชนอื่นทั่วประเทศ
ด้วยการบูรณาการความรู้สากลกับองค์ความรู้ท้องถิ่น นันทพร ธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน